กุหลาบแดงบานเต็มทุ่งเลยค่ะสวยงามมากๆเลยนักท่องเที่ยวท่านไหนสนใจจะถ่ายภาพได้เลยหรือว่าจะตัดกุหลาบสดๆกลับบ้านไปเป็นกระเช้าเราก็ยินดีนะคะถ่ายรูปให้สบายเลยอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ
สวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานในเช้าวันแรกของสัปดาห์กันแล้วนะคะ
อย่างที่คุณนัทพงศ์บอกไว้เลยนะคะว่าเหนือหนาวใต้ฝนและคลื่นสูงด้วยสรุปสั้นทำความเข้าใจกันง่ายแบบนี้
แต่เพื่อให้เห็นภาพนะคะเราดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ดูภาพถ่ายดาวเทียมนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้สิ่งที่เราจับตาดูอยู่ก็คือพายุกรอวานนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ค่ะแล้วเดี๋ยวสักหน่อยนะคะ
มันก็จะเคลื่อนมาเรื่อยนะคะทางด้านภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ
และมันก็จะมีทิศทางต่อเนื่องมาจนถึงสักวันที่ยี่สิบสามธันวาคม
ตอนนี้นะคะเราให้เห็นไทม์ไลน์เส้นทางของการเดินทางพายุลูกนี้เลยนะคะ
นับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะพายุก็เริ่มก่อตัวจากดีเปรสชั่นขึ้นมาแล้วนะคะ
กลายเป็นโซนร้อนแล้วมันจะเคลื่อนตัวมาเรื่อยนะคะ
จนกระทั่งถึงใกล้ใกล้กับอ่าวไทยจะอ่อนกำลังลงนะคะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ถึงกระนั้นเองก็ตามก็ส่งผลกระทบให้ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย
ฝนตกแล้วก็คลื่นลมแรงโดยเฉพาะจังหวัดทางตอนล่างของภาคนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของเส้นความกดอากาศเราดูจากแผนที่อากาศตรงนี้
ฉันดีใจมากที่ได้เห็นภาพนี้เพราะอะไรคุณผู้ชม
คุณผู้ชมสังเกตเส้นพันยี่สิบนะคะเส้นหนาทึบสีน้ำเงิน
เส้นนั้นหมายถึงเส้นหนาวเส้นเย็นตอนนี้ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องภาคเหนือนะคะ
จังหวัดเชียงรายจังหวัดทางบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีเนี่ย
เริ่มหนาวเย็นแล้วอุณหภูมิตอนบนอย่างยอดดอยยอดภูติดลบเกิดน้ำค้างแข็งหลายพื้นที่
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือภาคอีสานตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ
และเพิ่มความชัดเจนนะคะดูจากโมเดลนี้ค่ะ
สีเขียวคือประมาณสักสิบองศาเซลเซียสสีเหลืองประมาณสักยี่สิบ
ตอนนี้ภาคตะวันออกภาคกลางอีสานเหนือแทบจะเป็นสีเขียวทั้งหมดแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะได้อากาศหนาวช่วงนี้เหมาะเลย
แต่ขณะเดียวกันอาจจะมีความกังวลเรื่องของเรื่องฝุ่นเรื่องไวรัสต่าง
อย่างนี้ก็ป้องกันตัวเองด้วยหน้ากากอนามัยนะคะส่วนภาคใต้เช็คเรื่องของฝนกันหน่อยค่ะ
วันนี้นะคะฝนก็จะตกแถวภาคใต้ตอนล่างนับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
อาจจะยังตกไม่มากนะคะแต่สิ่งที่น่ากังวลมากกว่าก็คือคลื่นค่ะ
อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรถ้าเข้มสีน้ำเงินจัดๆหน่อยคือสามเมตร
เพราะฉะนั้นทางกรมอุตุก็แนะนำว่างดเดินเรือจนถึงสักวันที่ยี่สิบสามธันวาคมไปก่อนนะคะ
ส่วนช่วงเวลานี้ค่ะหลายพื้นที่อากาศหนาวถึงหนาวจัด
เพราะฉะนั้นไปดูบรรยากาศกันหน่อยดีไหมคะที่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหอากาศก็ดีวิวก็สวยนะคะเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวก็เลยไปถ่ายภาพสวยกันแบบนี้
ดูแล้วเห็นทิวเขาสวยงามทีเดียวนะคะนักท่องเที่ยวก็เดินทางกันไปนะคะ
ที่บริเวณภูหลวงเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ชมธรรมชาติสัมผัสลมหนาวและเดินลัดเลาะเข้าไปในป่า
ไปถ่ายรูปกับอะไรคะนี่ค่ะใบเมเปิ้ลหรือว่าบ้านเราก็จะเรียกว่ากวมแดง
ตอนนี้มันผลัดใบสีแดงสดเลยนะคะร่วงหล่นลงพื้น
เป็นพรมธรรมชาติที่งดงามจริงจริงซึ่งต้องบอกว่าใบเมเปิ้ลแดงนี้นะคะ
มันจะร่วงปีละครั้งในช่วงต้นหน้าหนาวประมาณสักธันวามกราแบบนี้นะคะ
ใครอยากจะไปชมความสวยงามรีบไปเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาประมาณสักแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น

เราไปดูที่เชียงใหม่ค่ะ

ยอดดอยอินถนนอุณหภูมิลดต่ำลงกว่าสี่องศา
ทำให้เกิดเหมือยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งนะคะ

ชมวิวบรรยากาศสวยเย็นสะใจได้ถ่ายรูปกับเหมือยขาบด้วย
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนก็รอคอยนะคะแต่ก็แน่นอนล่ะค่ะคุณผู้ชมว่า
ถ้าใครจะไปท่องเที่ยวในพื้นที่อากาศหนาวแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ
ทำให้ร่างกายของตัวเองอบอุ่นนะคะใส่เสื้อหนาเข้าไว้
หมวกไว้ด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยหมอกลงศีรษะก็อาจจะทำให้ไม่สบาย
และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยจริงก็คือหน้ากากอนามัยนะคะ
กเจลล้างมือทำให้ตัวเองสะอาดถูกสุขอนามัยอยู่เสมอนะคะ
และถ้าหากว่าอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติ
แล้วก็ชมดอกไม้สวยที่ยอดดอยยอดภูหรือเมืองหนาว
ตอนนี้ก็มีเยอะเลยนะคะอย่างดิฉันนะคะ

ขอไปดูแลนักท่องเที่ยวก่อนนะคะ
ให้น้องเขาเก็บดอกไม้มาให้ค่ะคุณผู้ชม